ในการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชีย
ในสองนัดถัดจากนี้ก็คือการเจอกับซาวดีอาราเบียรวมไปถึงญี่ปุ่น

ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ที่เตรียมทำศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
นัดที่ หก และ เจ็ด ในการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
จะเปิดบ้านพบกับซาวดีอาราเบียและจะบุกไปเยือนญี่ปุ่น
ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ตามลำดับนะครับ
ล่าสุดครับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองเฮดโค้ชทีมชาติไทย
เปิดเผยว่าได้เตรียมรายชื่อ สามสิบ นักเตะสำหรับในแมชนี้แล้วนะครับ
โดยช่วงเวลาที่เหลือนั้นจะหารือกับสตาร์ฟโค้ช
เพื่อคัดเลือกผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดและจะส่งรายชื่อให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอล
ประกาศรายชื่อก่อนวันรายงานตัวในวันที่ สิบสาม มีนาคมประมาณ สามถึงสี่ วันครับ
ส่วนทีมคู่แข่งในนัดที่หกนะครับอย่างซาวดีอาราเบีย
ตัวเขานั้นได้มีโอกาสศึกษาฟอร์มการเล่น
เกมฟุตบอลโลกนัดที่ผ่านมา
และมองว่าซาอุนั้นมีพัฒนาการมากกว่าเกมที่เจอกับไทยในนัดแรก
จึงได้ทำการบ้านอย่างหนักเพื่อหาวิธีปิดจุดแข็งของคู่แข่งให้ได้สู้
ระบบนะครับมีการพูดถึงเล็กน้อยเพราะว่าระบบนั้นซิโก้ยืนยันว่าจะใช้แบบเดิม
ถึงแม้ว่าจะไม่มีสารัชอยู่เย็นเพราะว่าตัวเขานั้นตอนนี้มองว่ามีผู้เล่นที่จะทดแทนสารัชแล้วนะครับ
ส่วนทางด้านนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศและโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้เปิดเผยกับทางไทยรัฐทีวีว่า
ตอนนี้ครับตัวเขาได้ประสานงานไปยังไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับ
หลังจากตรวจสอบพบว่ามีการเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้กระทำผิดกฎในเกมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก รอบชิงชนะเลิศระหว่างไทยกับอินโดนีเซียเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่ผ่านมาครับ
ก็เป็นโซนที่เราถือว่าเราเรียกว่าซื้อคืนดีกว่านะ
เพราะว่าเราอยากจะนำมาให้กับจุดประสงค์เช่นให้กับนักเรียนนักศึกษาที่มีความจำนงอยากจะอยากจะเข้ามาดูมากกว่า
เนื่องจากว่า ตัวประมาณสัก เกือบจะพันใบนะครับที่เราต้องขอเรียกคืนนะครับ
แล้วก็ขอว่าเราซื้อคืนก็แล้วกันเนื่องจากว่าเราจะก็คืนเงินให้นะครับ
เนื่องจากว่าเราเรามองว่าตรงนี้เป็นเป็นจุดที่มีปัญหาในครั้งที่แล้ว แล้วก็มีข้อมูลที่ว่ากรุ๊ปตรงนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้อง นะครับ
เกี่ยวกับกลุ่มก็เลยต้องขอเรียกคืน
หลังจากที่ผู้ถือบัตรนั้นนำบัตรมาคืนครับ